สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสาสีชมพู สวัสดีคุณชนะค่ะ
รายการสนุกกับเราสองคนค่ะ
ครับเอาวันนี้นะฮะแน่นอนอยากให้คุณผู้ชมร่วมสนุก

และแน่นอนถ้าเป็นเพื่อนกันผ่านช่องทางไลน์แล้ว
มาร่วมสนุกกันเลย วันนี้เราแจกอีกแล้ว มาเลย ไม่ยาก

และตั้งใจดูรายการนะครับ
ในช่วงสะบัดทั่วไทยวันนี้พาไปที่วัดอะไร
อ่าถ้าใครรู้แล้วตอบถูกตอบไวมากที่สุด

เสื้อยืดกระเป๋าและสเปรย์แอลกอฮอล
ผมขออนุญาตย้ำประเด็นคำถามอีกสักที

ถามไปว่าสะบัดทั่วไทยวันนี้พาไปวัดอะไรนะ

ว่าวัดอะไรตอบกันมาให้ถูกนะครับ

แต่ลืมลืมแฮสแท็กหมายเลขโทรศัพท์

เพราะว่าเราไม่รู้จะโทรไปบอกคุณยังไงนะ

และติดตามเราแบบยาวจะได้รู้ถึงคำตอบที่ถูกต้องกันด้วย
ใช่แล้วค่ะและสำหรับท่านใดที่ติดตามข่าวสารกับทางไทยรัฐทีวีนะคะ
วันนี้ก็คงจะได้อัปเดตความเคลื่อนไหวในหลายเรื่อง
โดยเฉพาะล่าสุดที่เราได้ทราบข่าวเศร้าวงการบันเทิง

นะคะกับการสูญเสียศิลปินแห่งชาติอีกท่านหนึ่งนะคะ
คุณสมบัติเมธานีค่ะในวัยแปดสิบห้าปีนะคะ
ซึ่งท่านเองก็ได้ฝากผลงานไว้มากมายหลายเรื่องนะคะ
ในส่วนของสาเหตุแล้วก็การดำเนินการจัดงานศพต่อไปอย่างไร
คงจะได้ติดตามกันในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีด้วยเช่น กันครับ
สำหรับคู่กัดสะบัดข่าวก็ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ครับ

เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เขาจะโอนงวดใหม่แล้ว
มาเช็คกันหน่อยว่างวดนี้จะได้กันเท่าไหร่ครับ

ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะ
งวดใหม่เขามาแวว
วันนี้นี่แหละฮะคือวันแรกที่จะจ่ายกันนะ
มาดูกันเลยว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาจ่ายยังไงบ้าง

วงเงินในการซื้อสินค้าเนี่ยสองร้อยหรือสามร้อยบาทต่อเดือน
ก็แล้วแต่คนที่เขาถือจะได้สิทธิ์ไปนะครับ
ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มเนี่ยก็หนึ่งร้อยบาทต่อเดือนใช้ได้สามเดือนติดต่อกันตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายนหกห้านี้นะ
ส่วนค่าเดินทางล่ะก็ไปใช้ได้กับทางบขสนี่เขาให้ถึงห้าร้อยบาทต่อเดือนเลยนะครับ
รวมไปถึงขอสมกก็ห้าร้อยบาทต่อเดือนครับคุณชิสา ส่วนวันที่สิบห้าของทุกๆเดือนเนี่ยนะคะ
เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ
ส่วนวันที่สิบแปดเนี่ยจะได้เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนและได้เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกินร้อยบาทต่อเดือนด้วย

จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนนะ

เพราะฉะนั้นคุณได้สิทธิ์ตรงไหนคุณไปเช็คดูให้ดี
สำหรับผู้ถือบัตรที่มีบัตรประจำตัวคนพิการเนี่ย
ก็จะได้รับเงินเบี้ยความพิการด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกรายละเอียดแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ถูกค่ะมาอัปเดตให้ฟังเนาะเป็นข่าวดีสำหรับ
หลายท่านที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะ
แต่ข่าวนี้ไม่ดีเลยค่ะเป็นข่าวปลอมข่าวไม่ควรแชร์นะ
ลองดูหน่อยไหมว่าใครได้รับข้อความบอกว่าแอปเป่าตังค์ให้ยืมเงินมันไม่
จริงเอายืมไม่ได้นะ ไม่ได้ค่ะ
เอาดูกันหน่อยเรื่องนี้เขาแชร์กันเยอะเหมือนกันเนาะ
เรื่องการเงินเกี่ยวกับแอปพลิเคชันเป่าตังบอกว่ามีการให้ยืม สี่ หมื่นห้าพัน บาทเฮ้ย
นี่ให้ยืมถึงสี่หมื่นห้าเอาจริงคนที่เขาเดือดร้อนเรื่องการเงิน
พูดง่ายชักหน้าไม่ถึงหลังเขาก็หวังจะได้
อยากได้เลยตาโตเลยแล้วที่สำคัญคือมันติดต่อผ่านไลน์ไง
ดูเหมือนง่ายนะซึ่งเรื่องนี้ค่ะธนาคารกรุงไทยผู้ดูแลแอปพลิเคชันเป่าตัง
ออกมาชี้แจงแล้วนะว่าธนาคารไม่มีนโยบายให้สินเชื่อ
หรือให้ยืมเงินสดผ่านแอปเป่าตังค์ไม่มีนะจ๊ะ
แบบนี้คือมิจฉาชีพฮะ ถามว่าเขาจะเอาเงินจากคุณยังไง มาอีกแล้ว
คุณผู้ชมมันง่ายแล้วคุณอย่าไปหลงเชื่อเพราะอะไรรู้ไหม
แล้วให้กดตามลิงก์มันจะมีลิงก์ไอ้สีฟ้าให้กดตามเข้าไป
แล้วพอกดเข้าไปในลิงก์มันจะบอกให้คุณผู้ชม
ใส่ชื่อวันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชนนู่นนี่นั่น
เพื่อจะรับสิทธิ์ที่จะได้รับเงินยืมสี่หมื่นห้าซึ่งมันไม่จริง
มันจะเอาข้อมูลคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะแล้วไปทำการแฮ็ก
พวกธนาคารนู่นนี่นั่นของคุณผู้ชมใช่แล้วหลอกเอาเงินของคุณผู้ชมอีกทีนึง

เนี่ยเลยต้องมาฝากเตือนกันถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรยังไงแล้วก็
โทรไป ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่ะใช่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ขอย้ำอีกทีนะว่า
โครงการคนละครึ่งเฟสห้านะจะเปิดให้ลงทะเบียนและกดยืนยันรับสิทธิ์ในวันที่สิบเก้าสิงหาคม
อันนี้ข่าวจริงแล้วนะ เปลี่ยนอารมณ์ให้ไว นะคุณผู้ชม เออ คนละเรื่องแล้วนะ
เรื่องของคนละครึ่งพรุ่งนี้หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอะรีบลงทะเบียนกันเลยนะคะ
โดยจะได้รับวงเงินสูงสุดนะคะคือแปดร้อยบาทต่อคนใช้ได้สองเดือนก็เฉลี่ยวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
กันตรงนี้ว่าเงินที่ได้มาจะใช้ในช่วงวันที่หนึ่งกันยายนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนะคะ
สรุปนิดนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมงงไอ้ที่ยืม สี่หมื่นห้าพัน จากในแอปเป๋าตังค์ไม่จริง
ส่วนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวคนละครึ่งเฟสห้าเขาจะเริ่มแล้วนี่คือข่าวจริงนะครับ
ตริงต้องติดตามข่าวสารให้ดีนะคะ
มาเรื่องนี้อุทาหรณ์ของคุณแม่มือใหม่หรือคุณพ่อคุณผู้ปกครอง
นี่ถ้าเกิดว่าเพิ่งจะมีลูกคุณแม่เพิ่งคลอดลูกดูให้ดีนะเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นจริงมาแล้วครับ
เรื่องของการสลับลูกสลับเด็ก มันเกิดขึ้นจริงไม่ได้มีแค่ในละคร เปิดเกิดขึ้นจริงนะนั่น
จริง ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
พอพยาบาลเข็นน้องมาใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะเข้าไปลุมเนาะเรามีหลานและเด็กๆก็จะเข้าไปลุมกัน
สิ่งที่เรารู้สึกแปลกใจคือทำไมน้องหน้าเปลี่ยน แล้วน้องที่เขานำมาค่ะคือน้องปาก โทษนะคะปากน้องเขาบึนอะ
ปากน้องแบบอารมณ์เหมือนคนดูดนมเยอะๆแล้วปากเบินนะคะ ปากเบินแล้วปากหนา เราก็รู้สึกเอะใจคิดในใจว่า มันไม่ใช่ลูกเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่เขามาแชร์ประสบการณ์อัดคลิปตัวเองแล้วก็เล่าถึงประสบการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
เป็นวันที่ สิบสอง สิง หานะคะซึ่งย้อนกลับ ไปเมื่อ ปีที่ แล้วค่ะเรา คลอดน้อง วันที่ สิบสิง หาซึ่ง คุณหมอ ให้ เลือกวันได้เธอบอก ง่ายๆเลยวันนั้น สรุปเลย พยาบาล เข็นมา เข็น ลูกเธอมา แต่เธอ ดูแล้ว เฮ้ย มัน ไม่ใช่ลูกเธอ ลักษณะแปลก ไปเพราะเธอเคย เห็น ลูกเธอก่อนแล้วค่ะ นั่นน่ะ สิ
แต่อีกวันหนึ่งพอเข็นมามันกลายเป็นว่า ลูกฉันหน้าตา เปลี่ยนไปครับ คุณชิสาทีนี้เราก็ เลยเลือกเลยหมอให้ เลือกตั้งแต่
เนี่ยผู้โพสต์ก็คือติ๊กต๊อกแคตตี้เลซี่ค่ะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหกปีที่แล้ว
วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็มีคุณแม่กว่า สิบ คนเลือกจะคลอดลูกในวันนี้
วันแม่แห่งชาติ ใช่ค่ะแล้วหลังจากที่คลอดไปแล้วหนึ่งวันเนี่ยนะคุณแม่แคตตี้เลซี่เจ้าของโพสต์เนี่ยก็มาดูหน้าลูก เหมือนกับว่าเป็นวันดีด้วย
ก็เห็นปกติดูช่วงเช้าดูช่วงเย็นคือจำได้
คือคุณชิสาคุณมีประสบการณ์คุณขอเล่านิดนึงได้ไหม
ที่ตอนคุณไปดูลูกที่แบบตอนต้องอยู่ไกลกันใช่ไหม

ได้เห็นแล้วนะมันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสื่อถึงกัน

แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ยนะคะ
คุณแม่บอกแม่ไปดูหน้าลูกช่วงเช้าช่วงเย็น
แล้วจากนั้นพยาบาลก็จะนำเด็กไปดูแลให้
พอมาวันที่สองคุณพยาบาลก็จะต้องเข็นเปรย์เด็ก
มาให้คุณแม่ป้อนนมได้มากอดถูกไหม

ใช่เพราะว่าเปรย์เด็กเนี่ยนะคะ

แต่ไอ้หน้าตารูปของเรารูปร่าง
มันไม่เหมือนลูกเราถึงที่เคยเห็นเมื่อวานนี้ไง
พอเอกใจแล้วก็ต้องดูสิขอพิสูจน์เลย
ก็ถอดผ้าของเด็กออกแล้วก็ดูด้วย

แล้วปอกแขนปอกขาของเด็ก
มันไม่ใช่ชื่อของลูกเขาแล้วก็ไม่ใช่ชื่อของตัวเขาเอง
ไม่ใช่แล้วผิดลูกแล้วค่ะ ผิดคน แล้ว นั่น หมายความ ว่า
ไอ้รถเข็นน่ะถูกแต่เด็กที่อยู่ข้างในน่ะผิด

คุณถามตัวคุณเองเลยนะคุณผู้ชมนะ
ถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่เอาลูกคุณมาผิดคุณตกใจไหมล่ะ
ต้องถามหาสิว่าลูกฉันอยู่ไหน

ทีนี้คุณแม่เจ้าของคลิปก็เลยเดินไปถามแพทย์นะคะ

ซึ่งคุณหมอก็ได้ขอโทษค่ะพร้อมกับให้คำอธิบายว่า
นี่เป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่
เนื่องจากว่าวันนั้นมีเด็กคลอดจำนวนมากไง
ก็เลยให้พยาบาลแผนกอื่นมาช่วยอาบน้ำ
ทีนี้ทางคุณหมอก็เลยอยากจะฝากเตือน

ว่าให้มีความรอบครอบในการปฏิบัติหน้าที่มากกว่านี้
นะและนี่คือลูกชายของคุณแม่

ถูกคนแล้วค่ะคุณแม่เจ้าของคลิปเขาก็เลยอยากจะย้ำเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะมาเอาผิดกับโรงพยาบาลอะไรยังไงนะ

ใช่ค่ะมันก็ต้องตรวจสอบให้ดีเนาะ
เราก็เข้าใจนะพยาบาลทำงานเยอะมากอย่างที่ดิฉันไปคลอดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
แล้วก็ช่วงนั้นโควิดค่ะไม่สามารถเข้าไปอยู่ห้องพิเศษได้

ลูกแต่ละคนก็ร้องงอแงกันไปหมดเลย
คุณพยาบาลเขาก็ทำงานเต็มที่ก็เข้าใจได้ในส่วนนี้

มันอาจจะบกพร่องผิดพลาดแต่ยังไงทางโรงพยาบาลก็ออกมาขออภัยแล้วนะคะ

เอาคุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องราวของการทวงหนี้นอกระบบหน่อย
หลายครั้งที่เราเล่าข่าวว่ามันมีความรุนแรงและความโหดร้ายนะคะ
แต่ครั้งนี้ไม่มีความรุนแรงมีแต่ความอับอายค่ะ
ว่าอายไหมถ้าเป็นผมผมก็อายอะ
โหเป่าประกาศไปแบบนี้สามบ้านแปดบ้านได้ยินหมดแล้วนะคะ
เขาส่งมาขู่ลูกหนี้นะบอกดูเลยดูเป็นตัวอย่างนะ
ถ้าไม่ยอมจ่ายหนี้ให้ดีแล้วก็

ทวงเงินแบบนี้ ซึ่งในคลิปเนี่ยชายที่มาทวงหนี้ก็พูดจาด้วยถ้อยคำไพเราะอยู่นะ
บอกให้ลูกหนี้ทยอยผ่อนชำระเอาร้อยสองร้อยก็ได้จะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกัน
พูดดีก็จริงแต่เล่นพูดซะดังเลยอะ

เราไปสืบทราบมาอย่างนี้ฮะผู้หญิงวัยสี่สิบเก้าปีชาวจังหวัดลำพูนั้น
หนึ่งในลูกหนี้ของแก๊งนี้เธอเล่าว่า เธอ กู้ มาหนึ่ง หมื่น ต้อง ถูกหักค่า สมุดไปห้าร้อย บาท การเงินไม่ ค่อยดี ค่ะ ส่งเขาไปแค่หนึ่งวัน เขาก็โทรมา ทวงแล้วบอกว่าขอรถ
แถมหักค่ารายวันล่วงหน้าหนึ่งวันอีกห้าร้อยบาท
สรุปเธอจะยืม หมื่นนึงแต่ได้จริงแค่เก้าพันอะไรที่
จากนั้นต้องผ่อนชำระรายวัน ยี่สิบสาม วัน รวมทั้งหมดต้องจ่ายไป หนึ่งหมื่นสองพัน

แต่เมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมเธอบอกว่าเธอหมุนเงินไม่ทันขาดส่งไปหนึ่งวัน

แก๊งนี้เลยส่งคลิปมาข่มขู่ครับ
โอ้โหพอเห็นแบบนี้ลูกหนี้คนนี้เก็บไว้ดูคนเดียวไม่ได้
นำคลิปนี้โพสต์ลงโซเชียลเพื่อเตือนให้กลุ่มเพื่อนเนี่ย
ระมัดระวังการทวงหนี้แบบนี้
แม้ว่าจะไม่ได้ใช้ความรุนแรงแต่การกระทำนี้เหมือนเป็นการประจานให้ลูกหนี้อับอายนะ
แถมยังทำให้คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเกิดความรู้สึกรำคาญอีก นะ
แต่ก็เธอบอกถือว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะการทวงแบบนี้
อยากจะให้คุณตำรวจสภเมืองลำพูนเนี่ยมาปรับปรามแก๊งกู้เงินพวกนี้หน่อย
แล้วก็กำชับให้ทวงหนี้ตามกฎหมายด้วย
โอ้โหถ้าจะให้พูดถึงปัญหาเรื่องนี้นะบอกเลยว่ายาวมาก
มันเป็นปัญหาลูกโซ่มานานมากต่อมากแล้ว
จริงค่ะเพราะว่าคนที่เขาลำบากเรื่องเงินเนี่ยก็มีเยอะ
แล้วเขาไม่สามารถเข้าถึงสถาบันการเงินที่ถูกต้องได้ก็เลยต้องพึ่งนอกระบบ
พอพึ่งนอกระบบปัญหาก็มาอีก วุ่นวายเลยค่ะ เนี่ยมันวนอยู่อย่างเงี้ย
แต่กฎหมายมีนะคะก็ต้องลองศึกษาให้ดีเผื่อที่จะได้ช่วยปกปักคุ้มครองเราด้วย
เรื่องนี้ไปดูกันหน่อยนะฮะฝากเตือนภัยเดินใกล้กับกรงสัตว
เฉพาะอย่างยิ่งลิงที่มันแขนยาวอย่างเจ้าสายพันธุ์อูลังอูตัง
เขาบอกว่าดึงมนุษย์เอาไว้ไม่ให้ไปไหนเลยครับ
เนี่ย โอ้โหแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไม โอ้โห
ทำไมคนคนนี้ถึงต้องเข้าไปใกล้กรงขนาดนั้น

แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ดึงแบบไม่ยอมปล่อยเลยนะ ค่ะ
ไม่แน่ใจโมโหอะไรชายคนนี้หรือเปล่า
ดึงรั้งเอาไว้แบบนี้ดึงเสื้อไม่พอคุณชิสาดึงขาด้วยอะ
ไม่รู้เลยนะว่าจะดิ้นหลุดมาได้ยังไงเพราะว่าดึงแรงไม่ยอมปล่อยเลยนะคะ
ที่ลิงเนี่ยมันชอบคว้าคว้าผมไง

หัวไว้เลยอะคว้าขาไปด้วย
บางคนนึกขำเรื่องตลกประมาณนั้นนี่นี่
ถ้าเห็นลิงมันดึงไม่ให้ไปอย่างนี้นะเปิดเพลงพี่ปั๊บเลย

ไม่ให้เธอไป จะเสียอะไรแค่ไหนยังไงเท่าไร
คงต้องร้องกลับปล่อยฉันไปปล่อยฉันไป
แต่สุดท้ายไม่ยอมปล่อยไงแล้วไม่ใช่เรื่องตลกนะคุณผู้ชมอย่างนี้บาดเจ็บได้นะ จริงค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราไปเที่ยวสวนสัตว์เนาะอยู่ห่างก็ดีจริงเขามีป้ายเตือนบอกเหมือนกัน
แต่เราแอบคิดว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งหลายทีแล้วที่มีปัญหา

ใช่ค่ะคุณผู้ชมส่วนเรื่องต่อไปนี้บอกเลยนะว่า
พนักงานออฟฟิศเนี่ยต้องกรี๊ดแล้วฟินในคราวเดียวกัน

เพราะไม่คิดว่าในชีวิตจริงจะเหมือนในละครค่ะ

นางเอกเจอกันแบบในหนังนี่เดินมาแล้วนะ

ดินแยกแล้วเท่าไรไม่ห่าง

เหรออันนี้มันดูแบบว่าเป็นแบบโบราณย้อนยุคนิดนึง

คุณแต่เอาจริงนั่งดูเมื่อกี้ก็กรี๊ดแล้วฟินไปด้วยจริงนะ

เนี่ยจังหวะนี้ไม่ทันมองเผลอชนกัน
แต่ในชีวิตจริงหลายครั้งมันไม่ได้ชนกันอย่างนี้อะดิ

ก็ส่วนใหญ่เวลาชนกันทีไรแล้วล้มกิ้งล้มหงาย
หรือคุณผู้หญิงบางคนดูคลิปนี้แล้วก็บอกว่า

ประสบการณ์ของเธอที่เคยดูอย่างชาวเน็ตมาดูแล้วก็จะแชร์ประสบการณ์บอกว่า

สังเกตนะคุณลองกลับไปสังเกตตัวเองนะ

แต่ชีวิตจริงดิฉันเคยมีเหตุการณ์คล้ายอย่างนี้

หันไปปุ๊บจะไปเอาของข้างหลังจะปะจะปุ๊บอย่างนี้เลย

หันหน้ามาใกล้กัน

ไม่จะเล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นได้แบบอย่างนี้เลย
แค่แบบหน้าใกล้กันเฉย

คุณผู้ชมมาในเบรกนี้อยากจะให้

แน่นอนวันนี้เราสะบัดรอบกรุงไปหาร้านอร่อยมาแล้ว
ใครที่ชอบทานขาหมูพลาดไม่ได้กับร้าน

อร่อยเด็ดขนาดไหนมีอะไรให้ได้กินกันบ้าง
ติดตามเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
โอ้โหคุณคุณผู้ชม

ลายแบบแทบไม่ต้องเคี้ยวเลย

ใครเกลียดชังความอ้วนใครก็รู้
แต่ก็ยังสั่งขาหมูกินอยู่ดี ความอร่อยของร้านนี้มันโด่งดังไปไกลกับเลิกขาหมู ใช่ค่ะ
ร้านนี้อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลพญาไทยสามถนนเพชรเกษมสายเก่าเขตปากคลองภาษีเจริญ
กรุงเทพมหานครนี่เองนะ ร้านนี้เขาโดดเด่นเรื่องเมนูข้าวขาหมูทรงเครื่อง อ่าฮะ
คือขาหมูเนื้อฉ่ำรสชาติหวานหอมกำลังดีแถมมีไข่พะโล้ให้แบบจุกด้วย
เป็นบะหมี่ก็ได้ แล้วที่เห็นไม่ได้มีแค่เมนูนี้คุณชิสา โอ้ยอยากกินแล้ว
ใช่ค่ะ เข้มข้นเลยอร่อยอร่อยเลยนะคะ เขามีแกงกะหรี่หมูด้วย
หมูกุญเชียงเนื้อแน่นอะเลือกไปเลยตามอัธยาศัยครับ
ใครสนใจไปหาชิมนะคะเราอยากให้คุณผู้ชมไปดูเพิ่มเติมได้
ส่วนภาพนี้ที่เราได้มาต้องขอขอบคุณแอดโอลี่หนึ่งสามมากเลยนะครับ
คุณผู้ชมช่วงหน้าห้ามพลาดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะพาไปสะบัดทั่วไทยกันที่นี่
ที่ที่มีพญานาคกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ตนจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มามามาตั้งใจดูช่วงสะบัดทั่วไทย

เพราะว่าเราให้คุณผู้ชมร่วมกิจกรรมกับเรานะใครตอบถูกแล้วก็คุณจะได้กิฟต์เซ็ตชุดใหญ่จากไทยรัฐไปเลย

ว่าวันนี้ช่วงสะบัดทั่วไทยเราพาไปวัดอะไร
เดี๋ยวติดตามกับน้องจูด้งนะที่บอกว่าวัดแห่งนี้เนี่ยนะคะมีพญานาคเยอะจะอยู่ที่ไหนยัง

ตามไปดูเลยดีกว่ากับจูด้งในช่วงของ สบัดทั่วไทย

อยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยครับ
และวันนี้ผมอยู่ที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกนั่นเองครับ
เห็นเขาบอกว่าที่นี่นะพญานาคเยอะมาก
แต่ว่าข้างในจะอลังการขนาดไหน
ถ้าอยากรู้ตามผมมาเลยครับ

ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าวังพญานาคแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในพญานาคจะเยอะขนาดไหน

ที่ดูแลวังพญานาคแห่งนี้สวัสดีครับ

ได้ข่าวว่าที่นี่เป็นถ้ำพญานาคจำลอง

ด้านหน้าที่เห็นเป็นพระองค์ใหญ่ๆสูงเก้าเมตร

เดี๋ยวให้พี่ธรนำไปเลยครับ
นี่ครับจุดนี้อลังการไม่แพ้กันครับ
สมเด็จพระนเรศวรและองค์พ่อลอห้านั่นเองครับ
ส่วนอีกสองท่านที่อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาคือใครครับ

เจ้าพ่อขุนด่าน แล้วก็เจ้าพ่อประหลาดจาง
นี่ก็คือเป็นทหารเอกที่อยู่คู่กันที่นี่

เสด็จพ่อรอห้าอันนี้ก็เป็นพระสุพรรณกัลยา
เป็นพระพี่นางขององค์สมเด็จพระนเรศวร
คุณผู้ชมครับต่อไปเราจะได้เข้าไปชมความสวยงาม

ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาแล้วก็สมเด็จพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาล
ไปเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
องค์นี้ก็คือเป็นปู่ศรีสุโธที่เป็นพญานาคสีทอง
แต่ว่าได้ข่าวว่าองค์พญานาคเนี่ยจะมีด้วยกันสี่ตระกูล

ว่าจะสวยขนาดไหนไปกันเลยครับ

เข้ามาข้างในอลังการมากๆ

ข้างในนี้นะครับมีทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ตน หนึ่งพันสี่ร้อย ตนครับเยอะมากโอ้ โห หนึ่งพันสี่ ร้อย ตน ครับพี่ อันนี้ก็จะเป็นปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมาที่เป็นพระ

หรือว่าเทพบุตรที่เราเรียกกันนะครับอันนี้
ประเทศแล้วอย่าไปทำตามให้ดูขำพอนะคุณผู้ชมนะ
มันคงเป็นอีกวิธีการหนึ่งในการที่จะตัดผม
ก็ต้องมีฝีมือนะต้องมีความชำนาญนะ
ไม่ใช่อยู่จะมาทำแบบนี้ได้นะ
ลุ้นกันดีกว่าว่าคุณผู้ชมเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าค่ะ

ตอบถูกแล้วก็ไวมาก
แล้วทำถูกกติกาก็รับกันไปเลยนะฮะทั้งห้าท่าน
ยังไงซะเดี๋ยวทีมงานเราจะติดต่อกลับไปด้วยเหมือนกันนะครับ

เสื้อยืดกระเป๋าผ้าแล้วสเปรย์แอลกอฮอล์
ส่วนใครพลาดไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันใหม่ค่ะ
ท้ายนี้เราจะให้คุณผู้ชมดูความน่ารักของแมวเอ็นดูหนู

รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐลาไปแล้วสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์

และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง